มาดูกันหน่อยว่าเจ็ดเรื่องเล็กที่จะเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ให้กับคุณนั้นมีอะไรบ้าง
ผมอยู่กับคุณภาววิกลิ่นประทุมผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
มาร่วมคุยกันสดเช่นเคยกับเรานะฮะ

รับตุจีนวันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชม
บ้างฮะ ผมลืมใส่สีแดงอะพลาดเลย
ไม่เป็นไรแต่เรื่องนี้โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับนี่คืออย่างนี้คือคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเจอเนี่ย
เขาอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่

มันไม่วนมาถึงสักทีไงมันไปอยู่กับคน
แล้วถูกบางทีมาก็ทะเลาะกันเห็นไหมแย่งกันไปมา
ใช่ ใช่คือวิธีคิดของคนส่วนใหญ่อยากได้อะไรที่ใหญ่ ๆ ที่เปลี่ยนชีวิต อืม
แต่จริงแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนเรา
เนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆ แล้วเรื่องเล็กๆพอประกอบกัน
มันเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่นะครับผมรวบรวมมันเจ็ดอย่าง
จริงอันนี้มันเปลี่ยนชีวิตผมเจ็ดอย่างนี้
และผมว่ามันมันสามารถไปปรับใช้ได้
แสดงว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว เกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นจริงมัน
ผมว่าชีวิตคนเราไม่ได้เปลี่ยนจากการที่ว่าปุ๊บคุณมาถึงอยู่ดี
คุณสมัครเข้าทำงานแล้วเขาเจ้าของบริษัทเดินเข้ามา

อันที่หนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงผมเลยนะ

ผมเป็นคนที่เรียนภาษาอังกฤษแย่มากภาษาอังกฤษอ่อนแบบครับ
วิชาที่ผมอ่อนที่สุดคือเลขกับภาษาอังกฤษ
โอ้หลายคนเป็นแบบนี้ฮะ ใช่
หลายคนเป็นอ่อนอังกฤษกับเลข
แต่อย่างนี้ผมไปผมไปลอง ยุคยุคผมเนี่ยมันยากมันไม่มีโครงการแลกเปลี่ยนมากมายเนาะ
มีแต่ เอ เอฟ เอส สมัยนั้นนะครับก็ไปลองสมัครดู
เสิร์ตเกิดติด เออกลับมาชีวิตเปลี่ยนเลย
วิชาภาษาอังกฤษวิชาที่ให้ผมเข้าสอบติดธรรมศาสตร์

คือมันเปลี่ยนคือคล้ายๆว่าถามว่าผมได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ผมได้รู้การการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยมันมัน
มันทำให้เวลาเราไปอยู่ในที่อื่นเนี่ย

การท่องเที่ยวคือเราไปเราแค่เห็นพื้นผิวเผิน
แต่พอการเข้าไปอยู่เนี่ยผมไม่เห็นเลยว่าอ๋อฝรั่งเวลาเด็กเนี่ยเขา
เขาให้เด็กทำงานเนี่ยเด็กทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยไม่ไม่
คือคนไทยจะบอกว่าทำงานพาร์ทไทม์มันเสียเวลาเรียน
มันทำให้การเรียนแย่แต่จริงไม่ใช่
มันทำให้เด็กเขารู้ค่าของเงิน

เราทำอะไรได้ดีเนี่ยเราจะขยันทำมากกว่าคนอื่น เช่นสมมติคุณเล่นกีตาร์เป็นนิดนึงเพื่อน
ไม่เป็นเนี่ยคราวนี้คุณจะซ้อมหนักแหละคุณซ้อมกีตาร์หนักไปมาคุณกลายเป็นกีตาร์เทพ เป็นนักร้องเก่งไปเลย เก่งไปเลย

พอเราหาจุดที่เราได้รู้สึกมันรู้สึกดีกับมัน

ทีมโรงเรียนทีมเรียนก็ซ้อมหนักกว่าซ้อมหนักกว่า

จริงแล้วผมว่าทุกคนกลัวการขาย
แต่สังเกตไหมคนที่เป็นผู้นำในองค์กรส่วนใหญ่ขายเป็น
เออแต่การขายเนี่ยฝึกไงฝึกได้หมดอะ

ขายตรงถามว่าแย่ไหมจริงมันไม่ได้แย่หรอก
มันได้ฝึกกันคือมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรวยมหาศาลเนี่ย
แต่ว่ามันฝึกรับการปฏิเสธ
ตอนแรกผมเวลาคือคนที่กลัวการขายคือกลัวถูกคนปฏิเสธ
บางทีไปสิบคนจะตอบกลับมาสักกี่คนล่ะฮะ
ถ้าฝึกแต่เด็กนะอย่างผมผมไม่กลัว
คือสิ่งพวกนี้มันมันสามารถพัฒนาทักษะได้

ยุคนี้ทำธุรกิจง่ายจะตายถูกป่ะ

มาจากไหนพวกนี้ก็มาจากทำธุรกิจตั้งแต่ยังเรียนอยู่ไง
ขายนู่นขายนี่นี่เปิดร้านง่ายคุณก๊อฟ

ลงร้านทำง่ายสมัย ใช่ไม่มีต้นทุนด้วย ขายดีกว่าคนมีหน้าร้านอีก
เจ๊งก็เจ๊งเบานะครับคือมันต้องเริ่ม
ถ้าเราไม่เริ่มเราจะไม่เข้าใจวิธีคิดของของการการเขาเรียกอะไรนะ
การดูแลตัวเองได้การทำตรงนี้ได้นะครับ ข้อที่ห้า
ข้อที่ ห้า การเป็นลูกจ้างสำคัญมากนะครับ
คือหลายคนบอกเฮ้ยผมอยากเป็นผมไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร ซึ่งผมก็เคยคิดอย่างนั้น
แต่การการไม่เป็นลูกจ้างใครเนี่ยข้อเสียคืออะไรป่ะเราไม่มีความอดทน
เราไม่เรียนรู้ข้อจำกัด อันหนึ่งคือไม่มีความอดทน
เพราะนายจ้างคือเราเราสั่งคนอย่างเดียวถูกไหมเราจะไม่มีความอดทนเลย
อันที่สองคือเราจะไม่เรียนรู้ข้อจำกัดจริงๆการการรู้ข้อจำกัดคืออะไรคือ
คือเราจะรู้ว่าจริงแล้วมันมีอะไรทำได้ทำไม่ได้
ซึ่งถ้าเป็นแบบโอ้เพอร์เจอร์คือพูดง่ายคนที่ไม่เคยทำไม่เคยเป็นลูกจ้างเนี่ย
ค่อนข้างจะเพ้อเจ้อมโนเยอะนะครับ
คือบางทีเขาแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดไงคือไม่รู้ว่าปัญหาข้างในมันคืออะไรใช่ไหม
ใช่อันที่ สามสำคัญมากเลยคืออะไรรู้ป่ะ
คือสังเกตไหมคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลูกจ้างมาก่อน

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเห็นโอกาสในอุตสาหกรรม
มันไม่มีหรอกมันจะมีคนเดียวในโลกแต่
แต่คนที่ประสบความสำเร็จจริงส่วนใหญ่เขาเคยทำอยู่ในอุตสาหกรรมนี้

บอกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยเจ๋งมากหัวหน้าบอกไม่ work อะ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจมากมายที่มันเกิดขึ้น อืม
จากลูกจ้างที่แบบเห็นโอกาสคือลูกจ้างคือโอกาสมันมาจากการเป็นลูกจ้าง

วันนี้ผมนั่งเทียนได้เป็นนักธุรกิจพันล้านเป็นไปไม่ได้

ข้อที่ หก ทักษะการเขียนเปลี่ยนชีวิตผม

ผ่านมาทำร้านอาหารก็เจ๊งขายก็เจ๊ง

เจ๊งเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตอนเจ๊งเนี่ยไม่ไม่ทำอะไร
พอพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยผม มานั่งแบบนั่งเขียนครับ

เริ่มกลายเป็นนักเขียน
คือการเขียนทำให้เรียบเรียงความคิดตกผลึกทางความคิดแล้ว
แล้วเราเรียนรู้จากประสบการณ์ นะครับครับ ครับ
ข้อสุดท้ายคือการพูดเป็นเรื่องสำคัญ

แต่ก่อนผมคนที่เกลียดเวทีพูดไม่เป็นเลย นะครับครับ
แต่พอผมทำได้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ย
สิ่งที่ห่วยที่สุดผมสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ผมทำได้ดี
นั่นแปลว่าจริงแล้วเนี่ยเราทำอะไรก็ได้นี่หว่า
คือมันไม่มีข้อจำกัดหรอกว่าคุณคุณทำสิ่งนี้ไม่ได้คุณลองทำดูก่อน ครับ
มันอาจสิ่งที่คุณบอกว่ามันคุณทำไม่ได้
วันหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณก็ได้

เพราะว่าคุณภาวิกเองทำได้แล้วถูกไหมฮะทั้งเจ็ดข้อ

นั่นสิฮะนี่แหละคุณผู้ชมครับ

คุณผู้ชมลองดูนำไปปรับใช้กับตัวเองดูสุดท้าย

คนที่ประสบความสำเร็จได้ในอนาคต
เรื่องนี้มาฝากในวันแบบนี้วันตู่จีน

วันนี้ต้องขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุม